คุณผู้ชมคะต้องฟังความทั้งสองฝ่ายจริง

เขาบอกว่าเขาแต่งงานกับฝ่ายชายมาไม่ถึงปีมีลูกด้วยกันคนหนึ่ง
ปรากฏว่าฝ่ายชายไปมีผู้หญิงอื่น
แล้วเอาทองคำหนึ่งบาทที่เคยให้ไว้วันแต่งงานเนี่ย
เอาสินสอดเนี่ยไปด้วยเนี่ย
ฝ่ายหญิงบอกแบบนี้แต่ฝ่ายชายบอกว่า
ผมไม่ได้ไม่มีใครอื่นแล้วผมก็ไม่ได้ขโมยทองด้วย

ฝ่ายหญิงเนี่ยคือคุณวิรันพัฒน์หรือว่าคุณลูกน้ำอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นชาวพิมายที่นครราชศรีมานะคะ

เขาเป็นชาวบุรีรำเป็นสามีฉันเอง
แต่งงานกันไม่ถึงปีเนี่ยเอาทองไปละทองหนึ่งบาท
แล้วทองนี้คุณตำรวจเป็นทองที่เขาให้
เป็นสินสอดในวันแต่งงานเขาขโมยไปด้วย ครับ
นี่ คุณลูกน้ำนะบอกบอกว่า
ตัวเธอกับคุณมะยมแต่งงานกันมาประมาณเกือบปี
แล้วก็มีลูกด้วยกันคนหนึ่งลูกชายอายุสามเดือนเท่านั้นเองค่ะ
ก่อนจะแต่งงานกันนะนะก็คบกันมาตั้งสองปี
หลังจากนั้นก็ตกลงปลงใจจะมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน
แล้วฝ่ายชายคือมะยมเนี่ยเอาเงินห้าหมื่นบาท
เอาทองหนึ่งบาทมาเป็นสินสอด
แต่ช่วงหลังเนี่ยฝ่ายชายเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม

ทีนี้ตัวคุณลูกน้ำเองก็ทนไม่ไหวก็เลยขอแยกทาง
แล้วฝ่ายผู้ชายเนี่ยเอาทองไปด้วยเอาฟังฝั่งคุณลูกน้ำก่อนละกันค่ะ
ในเรื่องที่มันเกิดขึ้นเราคุยกันเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
เรามีปัญหากันเราตกลงว่าจะแยกทางกัน
แต่ว่าคือหนูอยากให้เขากลับมาทำให้มันถูกต้อง
คือเขาเอาทองไปหนูก็อยากได้คืน
เพราะว่ามันก็เป็นสินสอด ที่จะได้เอามาไว้เลี้ยงดูลูกอะค่ะ
จริงหนูไม่ได้เกลียดหรือว่าอะไรนะคะ
แค่เลิกลากันไปอยากให้มาคุยกันดี
เพราะว่าเขาบอกว่าขอคนละครึ่งแม่หนูก็ยินดีค่ะไม่มีปัญหา
แต่นี่คนละครึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้เลย
แล้วก็ขาดการติดต่อหายเงียบไปเลยอะค่ะ

แล้วก็เอาเอกสารเอาหลักฐานต่างให้กับนักข่าวของเราได้ดูด้วย
ทีนี้เราไปเจอกับแม่ของคุณลูกน้ำก็คือคุณสำรวยอายุห้าสิบเก้าปี
แม่บอกนะบอกอยากให้อดีตลูกเขยคือมะยมมีจิตสำนึกหน่อย
ถึงจะไม่รักลูกฉันเนี่ยคิดถึงลูกตัวเองบ้าง
ลูกเนี่ยยังเด็กอยู่เลยลูกชายสามเดือนเอง

ฟังความจากฝ่ายหญิงแล้วนะฮะ
ไปฟังความจากฝ่ายชายกันบ้างนะครับ
เรื่องมันจะเป็นคนละแบบเลยคุณ

หนังคนละม้วนเลยทีมข่าวของเราไปที่บ้านของนายมะยม
นายมะยมก็ยอมนะให้สื่อสัมภาษณ์ให้ไทยรัฐทีวีได้สัมภาษณ์
เขาก็เปิดใจถึงสาเหตุ
เขาบอกว่ามันมีภาพหนึ่งเป็นเหตุ
ภาพหนึ่งเป็นเหตุทำให้เกิดความเข้าใจผิด

คือภาพของนี่ฮะยายของแฟนเก่า

เป็นภาพยายของแฟนเก่าที่นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ไม่มีเหรอฮะภาพเป็นเหตุเนี่ยเสียดายจัง
คุณยายของแฟนเก่านอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วแฟนเก่านะฮะ ก็ลงภาพนั้นในเฟซบุ๊ก
ตัวของนายมะยมเห็นภาพนั้นเท่านั้นแหละ
แค่ไปกดเหมือนไปส่งสติ๊กเกอร์ให้

เป็นสติ๊กเกอร์ความห่วงใยเท่านั้นเอง

ติ้งเข้าไปทีเดียวทีเดียวนะ

เพราะว่าคุณลูกน้ำแฟนปัจจุบันมาเห็น
ก็เลยมาถามผม บอกว่าเฮ้ยเธอเธอเนี่ยไปมีคนอื่นใช่ไหม ค่ะ
คิดจะไปคบหาดูใจกับแฟนเก่าใช่ไหม
ตัวนายมะยมบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่อย่าเข้าใจผิด
แค่ไปกดห่วงใยเท่านั้นเองเห็นญาติเขาไม่สบาย
ไม่ได้จะกลับไปอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ไม่ได้กลับ อะเออ ไฟอะไรนะ

ไม่ได้จะกลับไปถ่านไฟเก่ากับแฟนเก่าเลย

ส่วนสร้อยคอก็เป็นสร้อยคอ
ที่หลังจากแต่งงานกับลูกน้ำแล้ว
ก็ขออนุญาตลูกน้ำเอามาห้อยคอตั้งแต่หลังแต่งแล้ว
ส่วนลูกน้ำก็มีแหวนไงแหวนนั้นผมก็ซื้อให้
ถ้าลูกน้ำจะเอาสร้อยคอคืน
ผมก็ต้องเอาแหวนคืนสิมันจะได้แฟร์กัน

ทองเทิงอะไร อ๋อทองอะอยู่กับผมจริง

แต่ทองน่ะผมผมใส่มาแต่นานแล้ว

ถ้าจะไล่กันอย่างนั้นเนาะแหวนที่มันใส่อยู่กับแหวนผม
คือเราซื้อให้ เออผมมาซื้อให้ทำไมไม่ให้ผมคืนล่ะ
ทองทองเส้นนั้นเป็นเป็นสินสอดหรือว่า ใช่สินสอดครับสินสอด
แต่แต่เราก็ใส่ใส่ตลอด ใช่ผมก็ใส่มาตั้งแต่แต่งงานกันเสร็จนั่นแหละ โอ้ย
ฝ่ายนี้เขาก็บอกอีกแบบนึง ใช่ค่ะคือพยายามชี้แจงให้ฟัง
แต่เอาจริงคือตอนนั้นคุณลูกน้ำไม่หายโกรธหรอกนะ

ยังบอกให้นายมะยมรีบกลับมามาขนเสื้อผ้าไปให้หมดเลย
ถ้าเกิดว่าไม่มาเอานะเดี๋ยวจะเผาทิ้งให้หมดเลย
มะยมก็บอกว่าลูกน้ำเราไม่ได้คิดจะไปมีอะไรกับแฟนเก่าเลย
เราเลิกกันไปแล้วนะฮะ ใช่ค่ะนี่ขนาดกลับมาที่บ้านแล้วมาคุยกันแล้ว
ตกลงกันไม่ได้เจรจากันไม่ได้เอายังไงต่อล่ะคุณผู้ชม
วันนี้นักข่าวของเราไปหาคุณลูกน้ำอีกรอบนึงนะ
เพราะว่าคุณลูกน้ำเองเขาก็ฟังสัมภาษณ์ใช่ไหม
ปรากฏว่าฝั่งนายมะยมมาให้สัมภาษณ์ว่าแม่ของลูกน้ำเนี่ยทวงเงิน
ทีนี้คุณลูกน้ำก็บอกว่าขอชี้แจงหน่อยเถอะ
เรื่องเงินที่ทวงถามเนี่ยจริงอะมันเป็นเงินที่มะยมอะ
ยืมไปตั้งแต่ตอนอยู่ด้วยกันกับคุณลูกน้ำ
ทีนี้พอไม่อยู่ด้วยกันแล้วแม่เขาก็อยากจะเอาเงินคืนมา
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาเงินนี้มาเลี้ยงดูลูกของเขา
ต้องเอามาใช้จ่ายในครอบครัวรีบคืนเงินมาโดยเร็ว
ตอนนี้นะเดือดร้อนมาก
อันนี้จริงมันก็เป็นเรื่องในครอบครัวเหมือนกันเนาะ
จริงอยากให้ทั้งสองคนนะคิดถึงตอนรักกันให้มากนะ
คิดถึงลูกด้วยนะน่าจะเคลียร์กันได้นะ

เป็นคิวปิดที่ดีที่สุดอายุสามเดือนเองแล้วก็กำลังน่ารักเลยด้วย ใช่ครับ